สุราชครับมีหนุ่มเทคนิคทำไมเรียกหนุ่มเทคนิคก็เรียนปวช
อายุสิบห้าสิบหกนี่แหละซ้อนมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันมานะ
ไปติดแยกไฟแดงทีนี้ก็เป็นปกติเวลาใครผ่านเราไป
เราก็มองมองปกติแบบนี้แต่อีกฝั่งมันนึกว่าหาเรื่องแล้วมั้ง
มากันสิบกว่าคนวิ่งไล่ทำร้ายวิ่งไล่ฟันเลยฮะ
ตัวเขียวนั่นน่ะคุณผู้ชมฮะตอนแรกมากันซ้อน๓
นี่เราเรียงให้แบบนี้ แล้วตอนจอดติดไฟแดงอยู่
วัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งนับได้สิบกว่าคนนะคุณผู้ชม
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา พอตามมาถึงตรงไฟแดงปุ๊บ
วิ่งลงมานะเนี่ยมาแล้วมาแล้วแทงก่อนเลยฮะ
อย่างที่บอกไปก็ลงง่ายสุด แล้วกลุ่มวัยรุ่นยังไม่พอนี่
ฝั่งกลุ่มคนเจ็บวิ่งขึ้นรถหนีไปได้ครับแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขับรถออกไป
คืนนั้นพวกเขาก็ไปหาเพื่อนในซอยตลาดใหม่สามสิบเก้าขากลับติดไฟแดงมาเจอวัยรุ่นกลุ่มนี้
ก็มีการมองหน้ากันนะตามประสาใครผ่านมาผ่านไปแล้วก็มองหน้าเฉย ค่ะ
ซึ่งพวกเขาไม่ได้สนใจอะไรก็เลยไม่รู้ว่าโดนขี่ตามมาครับ
แล้วก็เกิดเหตุตามคลิปก็คือกลุ่มวัยวัยรุ่นสิบกว่าคนนั่นน่ะ
และขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
อุกอาจจริงๆนี่กลางเมืองสุราษฎร์เลยฮะ